และเป็นผู้โดนรังแก่อย่างที่เกิดขึ้น
ขอให้ข้าประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
เอาชนะหมู่มารได้โดยเร็ว

ถ้าตามกระบวนการในการสู้กันในชั้นศาลเนี่ยนะคะ
จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงปลายเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ
ก็จะเป็นการนัดอีกครั้งหนึ่งของศาลท่านนะคะ
แล้วก็คนที่จะขึ้นจะไม่ใช่ครูปรีชาแล้ว
เพราะว่าครูปีชาเนี่ยหมดแล้วนะคะในการขึ้นให้การกับศาลนะคะ
ในการขึ้นไต่สวนกับศาลก็จะเป็นพยานทางฝั่งครูปรีชาที่จะขึ้นนะคะ
แต่ว่าคือวันนี้ที่เรื่องนี้กลับมาอีกครั้งแล้วก็เปิดเสียงของคุณครู
แล้วก็หมวดจรูนให้ได้ฟังอีกครั้งเนี่ยเพราะว่า ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยได้เสียงใหม่มาค่ะ
คือเสียงใหม่ที่ได้มาเอาล่ะก็ยังต้องใช้คำเดิมว่าเป็นเสียงใหม่ที่เป็นเสียงคล้ายครูปรีชา
แล้วก็เป็นบทสนทนาระหว่างครูปรีชากับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งสรรพนามในการเรียกในบทสนทนาก็พอจะบอกได้ว่าเป็นคนในครอบครัวแล้วก็บริบทการพูดคุยก็ ก็จะบอกได้ว่าเป็นใคร
ในคลิปเสียงความยาวสิบนาทีเศษที่ว่านี้ที่ทางไทยรัฐทีวีได้มานี้เนี่ยนะคะคือจะมีชื่อคนอยู่ในในการพูดบทสนทนาเนี่ยมีมีชื่อคนอยู่พอสมควรเราจะตัดชื่อคนออกนะคะ
นอกเหนือจากนั้นไม่มีการตัด เราจะใช้ในรายการถามตรงๆเนี่ยสองท่อนนะคะ ท่อนที่มีการพูดถึง ตำรวจ อีกท่อนที่มีการพูดถึงว่าตกลงซื้อหรือไม่ซื้อลอตเตอรี่กันแน่
ตัดออกมาเป็นสองท่อน คือที่ต้องชี้แจงคือว่ามันมีการตัดต่อแบบไหนค่ะคุณผู้ชม ตัดออกมาเป็นสองท่อน ทั้งสองท่อนที่ตัดออกมาตั้งแต่ต้นจนจบของแต่ละท่อน ไม่ได้มีการสลับสับเปลี่ยนเอาเสียงชนเสียงเอาเสียงสลับที่กันไม่มี แต่ตัดออกมาเป็นสองท่อน หนึ่งถึงสุดท้ายของแต่ละท่อนออกมาแบบนั้นนะคะ เราให้คุณผู้ชมฟัง
คลิปเสียงต่อให้คล้ายหรือเหมือนหรือบางคนเชื่อว่าใช่สุดท้ายต้องพิสูจน์ในกระบวนการว่าใช่หรือไม่สารท่านรับฟังหรือเปล่ามีส่วนมากน้อยแค่ไหนที่จะเป็นน้ำหนักในการใช้ตัดสินชี้ว่าลอตเตอรี่เป็นของใครวันนี้เวลารายการเราค่อนข้างกระชับนะคะแต่ว่าทางเทศรัททีวีจะตามเรื่องนี้ต่อแน่แล้วก็แข

สั้นนี้จะมีใจความสำคัญที่บอกได้เลยว่าตกลงมันเกิดการซื้อลอตเตอรี่ที่มันถูกรางวัลหรือเปล่าเชิญค่ะ

ของเล่นนะ ทุกคดีแหละเพราะเสียเงิน
ทางนั้นแหละ มันต้องเสียไม่งั้นก็ ไม่ได้ รู้แต่มันไม่น่าเป็นคดีไงมันเรื่องมันไม่น่าเป็นคดี อืม มันไม่ น่าต้องมาเถียงกันนะ อืมคือ เรื่องไม่น่า เป็นคดีได้ ยังไงถ้าเกิด ไม่น่าเป็นคดีก็คือลอตเตอรี่ต้องเป็นของเรานี่ลอตเตอรี่มันไม่ได้เป็นของเรา ก็ใช่ไงก็ซื้อ ของไม่ได้ของนั่นแหละ ก็ คือพ่อ ไม่ได้ ซื้อไง พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้

ถ้าซื้อพ่อก็ต้องเอามาแล้วไง

และต้องไม่เอาแต่เราดันไปเอา
จะไปเอาให้ได้ไง มันก็ต้องลำบากไง

ก็ได้มาแล้วแหละ เพราะเห็นมันแพง เพราะก็เลยไม่ได้ตั้งใจซื้อ อืมโอเคจ้ะเดี๋ยวไปรับลูกครับ อันนี้ตลอดสิบกว่านาทีของคลิปที่ไทยรัฐทีวีได้มาเนี่ยคือท่อนนี้คือท่อนที่สำคัญที่สุดนะคะถ้ามันเป็นคลิป
เสียงคล้ายแต่เป็นคลิปที่ใช่ ก็น่าสนใจมากนะอาจารย์ ค่ะ ครับพลิก เลยนะเนี่ย เอ่ออะไรพลิกคะ คดีอาจจะพลิกได้นะโอ้น่าสนใจนะผมว่าน่าสนใจแต่นี้เราเราต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราไม่รู้เสียงใคร
เขาส่งมาให้เรานั่งวิเคราะห์เราก็นั่งวิเคราะห์ดูเออมันจริงไม่จริง
ถ้ามันจริงเนี่ยมันก็ชัดเจนมากขึ้น
แต่ถ้ามันไม่จริงเนี่ยไอ้ใครเป็นคนทำ
และที่สำคัญนะคุณจอมขวัญนะ ค่ะ
เสียงชุดนี้มันพูดกันเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่รู้นะ
อ่าอ่าใช่ใช่คือ ระยะเวลาของการพูด
วันเวลาที่พูดเนี่ยเราไม่รู้อ่า
แต่ผมพอจะเข้าใจว่าเขาพูดกับใครนะคนที่พูดเนี่ย
อาจารย์พูดถึงอะไรเนี่ยพอเข้าใจล่ะ
คือคือสรรพนามในการเรียก
ระหว่างที่คุยกันเนี่ยพอจะบอกได้ว่า
ผู้พูดที่เป็นผู้ชายพูดกับผู้หญิงอีกคนนึงในฐานะอะไรนะคะ
แต่ทีนี้อาจารย์เอาท่อนนี้ก่อน
คือท่อนนี้คือท่อนสั้นที่เราได้มาแล้วก็
คัดออกมานะคะว่าน่าจะเป็นท่อนไฮไลท์ที่สุด
เดี๋ยวอาจารย์ให้ฟังอีกท่อนหนึ่ง

เป็นท่อนที่บอกรายละเอียดเหมือนกับเหมือนกับเสริมและส่งกันว่า
เรื่องราวมันผัวพันที่อาจจะบอกได้ว่า
มีน้ำหนักเกี่ยวข้องกับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านฟังพร้อมกันค่ะ

การนะ เดี๋ยวออกไปเลยนี่
พูดไม่ได้ ห้ามพูดจะไม่ให้ก็คือไม่ให้
พอเขาถามว่าแล้วเขาก็บอกแล้วแต่อาจารย์

ถาม ลูกวิ่งมันจะชนะหรือเปล่าวะพ่อ รู้สึกรู้สึกว่าเสียเยอะไม่เยียไปหลายทางเงินจะเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วทีเนี้ย ก็อยู่ที่เรา

เขาแอบถามเขาเหมือนเขาลงโลโลเลโลเลเขาไม่อยากถาม
ฝากพิเศษนะอย่างนั้นนะลักษณะเดียวกัน
อันนี้มันเรียกเยอะไป ยังไม่เห็นอะไรเลยอะ เห็น
วันนี้เขาทำวิ่งมาทำเรื่องให้แล้วไง
ปกติถ้าเกิดเป็นงูงั้นเขาไม่ทำให้หรอกนะ

เนี่ยมาทำเรื่องซับเรื่องซ้อนไง

เขาก็เลยต้องขับรถกลับมาจากนครปฐมมาทำให้ไง

แล้วว่าครั้งแล้วที่แล้วทำไมทำไม่ถูกกับพ่อ ก็วัน

ไม่ใช่ทำไม่ถูกทำแล้วถูกแล้ว
แต่เขาเอาคือทางกองสลากเขาบอกเอาเยอะเกิน
เอาแคชเชียร์เช็ค เอาลอตเตอรี่ที่ขึ้นเงิน
เอารายละเอียดทุกอย่างอะ หมายถึง
ตอนนั้นนะกองกองสลากเขาโทรมาคุยกับสาร

บอกว่าพี่เอาเยอะเกิน

เอา ขอเปลี่ยนหนังสือได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนหมายอะเปลี่ยนแค่ อืม
เอา เอาเฉพาะ รายชื่อกับเบอร์โทรกับข้อมูลส่วนตัวของของคนที่ขึ้นเงินเท่านั้น
ก็คือจบ ร้อยเวรมันก็จี้จ้าจี้จ้ามันไม่อยากทำไง
มันบอกพี่ผมอยู่นครปฐมวันนี้ผมไม่สะดวกหรอก
เพราะว่าผมทำหนังสือให้ไปแล้วก็คือจบ
ทำไมต้องมาเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ย พอบอกไอ้คำว่าทำไมทำไมทำไม
มันใช้กับระบบราชการไม่ได้ไง นี่ผมก็แอบถาม
เอาเงินให้ใต้โต๊ะมาเลยเราก็นึกใจแค่หมื่นครึ่งหมื่นเนี่ยนะ
เขาก็บอกทั้งคดีเนี่ยคือเรียกเรียกทั้งหมดแสนเดียว
ทางคดีอะเขาจะเอาเรียกเขามาทำกลางคืนกลางวัน
สมมติว่าได้ให้ได้จับคนร้ายได้แล้วกลางคืนเขาต้องมาด้วยเนี่ย
ก็คือเขาก็จะต้องมาให้เราได้ตลอดเวลาไง
ลักษณะแบบเนี้ย เหมือนพ่อก็คิดในใจเหมือนเหมือนหมอที่เราปวดท้องออกลูกอะ
เขาต้องมาดูให้เราได้ตลอดเวลาไง
วันนี้พอเห็นมันจิ๊จิ๊จ๊ะเขาก็เลยถาม
แต่ก็อยู่ที่เรา เราจะให้เขาเท่าไหร่ก็อยู่ที่เรา
แต่เขาก็บอกว่าถ้าถ้าปิดคดีนี้คือแสนนึง
ก็ดีแล้วที่เขาไม่เรียกเป็นล้านไง อืม
ทีนี้พ่อก็จะให้เขา เพราะว่ามันจะได้เสร็จเสร็จ
ไม่งั้นมันก็ยุ่งยากวุ่นวาย
มันก็ต้องมีเงินปิดคดีอะ ทีนี้ตอนนี้ยังไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมีก็ค่อยให้เขาไง อ่านี่จะเป็นอีกท่อนหนึ่งนะคะคือท่อนนี้
ที่ยาวเนื่องจากมันมันมีความพัวพันกันในตัวละครอยู่หลายตัวนะคะอาจารย์ปรเมศคะมันจะมี บาง ช่วงมันจะมีบางช่วงของเสียงที่มันเหมือนมันวุบวบหายไปอันนั้นคือเราเซ็นเซอร์ชื่อคนที่ถูก กล่าว อ้างถึงนะคะทีนี้อาจารย์คือถ้าเราฟังท่อนแรกท่อนเดียว ครับ ครับอ่าฮะฮะฮะ
ที่บอกว่าเป็นท่อนเสียงคล้ายแล้วก็พูดกับผู้หญิงที่ก็ คาดว่าเป็นคนใน ครอบครัวแล้วมาประกอบกับท่อนนี้เนี่ยนะคะอืม อืมครับ
อาจารย์คือจริงเราคุยกันมาหลายรอบแล้ว
มันเหมือนกับเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่มันมีคลิปเสียงอยู่เยอะมาก
ถึงจะใช้คำว่าเสียงคล้ายแต่ว่าบริบทของเรื่อง

คำถามคือมันจะมีน้ำหนักกว่าคลิปอื่นตรงไหนคะอาจารย์
มันก็เป็นแค่อีกคลิปหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
คือตอนนี้มันมันไม่ใช่มันคืออย่างที่เคยคุยกันว่า
น่าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่ชัดเจนกว่านี้
นะผมว่านะทีนี้ไอ้ตรงนี้ผมยังสงสัยไอ้ปิดคดีปิดคดีคำว่าปิดคดีปิด
คดีคืออยากรู้ว่ามันปิดยังไง
ปิดเลิกเลยหรือว่าปิดได้ต่อ

นี่คือข้อสงสัยเท่านั้นแต่ว่าถ้าถามว่าเอาล่ะสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใดนะ
แต่ผมว่าแนวของคดีเนี่ยมันก็ถ้าใช่เนี่ยมันยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น
นะครับ การสนทนาเนี่ย แต่ปัญหาว่าอย่างที่ผมบอกแหละปัญหานี้มันมันน่าจะพูดกันตอนไหนเท่านั้นเอง
อาจารย์ค่ะซึ่งขออนุญาตขัดอาจารย์นิดเดียว
เดี๋ยวขอไปโฆษณาก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
จะย้อนกลับไปฟังคลิปที่พูดถึงการซื้อหรือไม่ซื้อลอตเตอรี่
แล้วก็เทียบกับอีกอีกหนึ่งตัวที่เป็นเสียงครูปีชาแน่
เพราะว่าเป็นเสียงที่คุณครูให้สัมภาษณ์นักข่าวนะคะ
ที่บอกว่าซื้อสิก็ครูเป็นคนซื้อ
เดี๋ยวจะลองเทียบกันว่าถ้าสมมุติเอามาใกล้กันแล้วเนี่ย
น้ำเสียงเนี่ยมันคล้ายมากแค่ไหนสักครู่ค่ะอาจารย์
คุณผู้ชมคะมาคุยกันต่ออาจารย์ปรเมฆยังอยู่ในสายนะคะอาจารย์
ครับผมครับยังอยู่ครับ ค่ะ

ไม่ให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรา เราลองต่อสายทนายวรยุทธ์อีกท่านหนึ่งนะคะ
อาจารย์ระหว่างนี้ค่ะอาจารย์วันนี้ให้ฟังเยอะหน่อยให้ฟังเยอะนะคะ
ทีนี้ ช่วงนี้เสียงแรกที่จะให้ไปฟังเป็นเสียงที่ครูปีชา ครับดีครับ
อันนี้พูดได้เลยนะคะว่าเป็นเสียงครูปรีชาเพราะว่าคุณครูให้สัมภาษณ์นักข่าวไว้
ว่าคุณครูน่ะว่าคุณครูน่ะซื้อลอตเตอรี่เชิญค่ะ ครับ
เรื่องของคุณครูเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะ แค่คุณครูทำลอตเตอรี่หล่นและลอตเตอรี่นั้นถูกรางวัล
แล้วก็การทำลอตเตอรี่หล่นเนี่ย คุณครูซื้อจริง มีแม่ค้ายืนยันหลายท่านว่าคุณครูซื้อจริง
ให้กับคุณครูจริง แล้วคุณครูก็จ่ายเงินจริง
เมื่อจ่ายเงินแล้วแสดงว่าคุณครูซื้อจริงจริงไหมฮะ
ซื้อมาแล้วคุณครูก็เอาไปให้กับคนอื่นได้ดูว่าเลขนี้มันหายาก
ซึ่งห้าสองสามหลายๆท่านจะถามคุณครูเสมอว่าทำไมจำเลขหกตัวได้
ในการไปรับลอตเตอรี่ครั้งนี้เป็นการสั่งจองล่วงหน้า
แล้วเราก็ไปในเวลาที่ลูกค้ายังไม่มา
ดังนั้นคุณครูก็เลยมีโอกาสได้คุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่
ในแผงนี้มันมีทั้งหมดห้าแผงแต่สี่คนนะครับ
ก็จะยืนใกล้กันทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหคุณครูโชคดีจังเลย
ได้เลขลอตเตอรี่เจ็ดสองหก ห้าสามสามเราไม่ความจำเป็นต้องโกงเงินใครแต่ที่เราทำ เราแสดงสิทธิ์ของตัวเราเองว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของเรา
เมื่อเราทำตกเราก็ต้องไปแจ้งความ
คุณครูก็ไปแจ้งความตามกระบวนการตามขั้นตอน
แต่เหตุฉะไหนเรื่องถึงบรรปลายเป็นแบบนี้
ขอให้ท่านประชาชนชาวไทยทั้งประเทศไทยนะครับ
ทุกท่านเป็นผู้มีความรู้
เพราะประเทศชาติของเราเนี่ยมุ่งเน้นให้ประชาชนของเราเนี่ย
เป็นผู้มีความรู้เป็นพลเมืองดีของชาติ
ดังนั้นสิ่งต่างที่คุณครูออกมาพูดวันนี้
ขอเน้นย้ำนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริง
และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง
แล้วสิ่งที่จริงคุณครูไม่กลัวครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่จริงมันพิสูจน์ได้
เชื่อไหมครับขณะนี้เจอพยานเจอหลักฐาน
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด
เจอหลักฐานต่างที่เป็นพยานบุคคล
เห็นไอ้โม่ง ขอพูดคำว่าไอ้โม่งนะ

แล้วก็ถามคนทั่วไปว่า
ลอตเตอรี่อันนี้เป็นของใครทำหล่นยังไม่ออกรางวัลเลย
ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน
แล้วบุคคลเหล่านี้ ทางสารวัตรสอบสวน
ก็ได้เรียกตัวมาสอบสวนเรียบร้อยแล้ว

ส่วนอีกเสียงหนึ่งคือเสียงที่ให้ฟังไปต้นรายการ

คดีมันเป็นไปแล้วนะแม่ไม่ใช่ของเล่นนะ
ทุกคดีแหละเพราะเสียเงินทั้งนั้นแหละ

ไม่งั้นก็ไม่ ได้ แต่มัน ไม่น่าเป็นคดีไงมันเรื่องมันไม่น่าเป็นคดี

ถ้าเกิดไม่น่าเป็นคดีก็คือลอตเตอรี่ต้องเป็นของเรา

ก็ใช่ไงก็ซื้อของไม่

พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้

แต่เราจะต้องทำให้เป็นซื้อไง

ถ้าซื้อพ่อก็ต้องเอามาแล้วไง

และต้องไม่เอาแต่เราดันไปเอา
จะไปเอาให้ได้ไง มันก็ต้องลำบากไง

โอเคจ้ะเดี๋ยวไปรับลูกครับ

สองเสียงที่ ว่านี้นะคะ เสียงแรก ครับผม
ครูปีชาเสียงที่สองแค่คล้ายเท่านั้นค่ะ

คนละอย่างทีนี้ผมสงสัยอยู่อันหนึ่งว่า

ที่เราฟังว่าไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อเนี่ย

สนทนาทางโทรศัพท์เนอะอืมนึกออกไหม
ไม่ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นการนั่งคุยและใครเป็นคน
เราก็ไม่รู้ อันนี้แหละโอเค อ่า

เนี่ยผมว่าเสียงถ้ามันคล้ายกันเนี่ยเสียงมันเสียงมันคล้าย

พอมันไปปฏิเสธว่าไม่ได้ซื้อเนี่ยที่เหลือตัว
ท้ายไอ้อันแรกที่พูดถึงว่า
แถลงเหมือนการแถลงข่าวไอ้การแถลง

นะเป็นบทที่พร้อมจะแถลงแต่ไอ้ตอน
ไอ้ตอนที่สองที่เสียงคล้ายเนี่ยมันเป็น
การสนทนาโดยโดยธรรมชาติ

ถือสมมุติว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยสมมุติ
ถ้าใช่อย่างเงี้ยแม่ไอ้อันหลังเนี่ย
มันชัดเจนเลยใช่ไหม เพราะว่า เพราะว่าบอก อาจารย์ค่ะ

ว่า ถึงแม้

นี้จะจะสา

แต่แต่ยังไงมันก็ติดปัญหาเดิมก็อยู่ปัญหาเดียว
ว่าต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเสียงนี้คือเสียงใครกันแน่ไม่ใช่เหรอคะอาจารย์ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ในไม่ใช่เรื่องง่ายที่ในศาลจะพิสูจน์ได้ว่าเสียงนี้คือเสียงใครถูกไหมคะ อืม มันมันก็ไม่ง่ายแหละครับ จะพิสูจน์ว่าเสียง
แต่ว่าผมผมมองอย่างนี้นะผมกำลังมองอย่างนี้นะคดีนี้เป็นคดีที่ค่อนข้างแปลกนิดหนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามีบทสนทนาเสียงอย่างนี้แล้วเรียงลำดับตั้งแต่ต้นจนจบคือมีทุกฉากมีทุกตอน ค่ะ
อย่างที่บางคนอ้างว่ามีเป็นสี่พันคลิปอะไรเนี่ยถ้าเอา มาต่อกันนะ ค่ะ
แล้วได้จังหวะช่วงเวลาเนี่ยมันมันก็อาจจะพอจะรับฟังได้ว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร
แต่อย่างประเด็นแรกต้องผ่านประเด็นแรกให้ได้ก่อนว่าคนพูดนั้นเป็นใคร
ทีนี้บ้านเราเนี่ยมันไม่มีเครื่องพิสูจน์เสียงไงไม่มีการจับคลื่นเสียงเครื่องมือชนิดนี้
เรายังไม่มีว่าเสียงพูดระดับนี้จะเป็นเสียงเดียวกันไหมเสียงคนคนเดียวกันหรือไม่
อันนี้เราไม่มีถ้าเรามีตรงนี้มันก็จะง่ายขึ้น
อาจารย์ค่ะแล้วเวลาที่จะพิสูจน์เนี่ยนอกเหนือจากใช้เทคโนโลยีในการเหมือนกับ
คือบอกเลยว่าใช่เสียงเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ข้อแรก
ข้อที่สองถ้าสมมุติมันไม่มีเครื่องนั้นซึ่งมันไม่ได้มีเครื่องนั้นเนี่ยนะคะ
ถ้าสมมุติเอาเสียงมาร้อยเรียงกันมีตัวละครมีลำดับเวลามีพฤติการ
ตรงกันกับที่อยู่ในข่าวที่แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายให้สัมภาษณ์ตรงกันกับที่อยู่ในข่าว
คำถามคือแบบนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าอะไรสารท่านรับฟังไหมคะ
คือคือผมว่าถ้าศาลจะรับฟังคือมันมันมีอิทธิพลอิทธิพลต่อการพิจารณา
มันเองมันทำให้คนคนที่ต้องตัดสินเนี่ยนะผมว่านะความคิดผมนะ
ว่ามันทำให้คนที่ต้องตัดสินคดีเนี่ยเริ่มเอ็นเอียงไปในทางทางใดทางหนึ่ง
เนียงอย่าใช้คำนี้เลยเริ่มจะเชื่อไปในทางใดทางหนึ่ง
เมื่อเชื่อไปในทางใดทางหนึ่งแล้วเนี่ย
ข้อเท็จจริงที่นำสืบกันที่เขาสงสัยหรือเขาไม่สงสัย

มันเป็นส่วนประกอบแต่คงไม่หยิบยก
มาบอกคลิปเสียงนี้เชื่อว่าคงไม่ใช่
แต่เหมือนเป็นองค์ประกอบที่จะร้อยเรียงให้เห็นชัดเจนขึ้นเท่านั้นแต่ไม่ใช่ตัวตัดสิน อ่าไม่ใช่ตัวตัดสิน ใช่ใช่ จะหยิบยกมาเลยว่าคลิปพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้จึงเชื่อว่าเนี่ยผมว่า
ศาลก็ไม่ทำเพราะอย่างที่เราเคยพูดเนี่ย เห็นไหมตลกทั้งหลายก็เลียนแบบเสียงพระพยอมได้เนี่ยเห็นไหม แต่แต่พอร้อยเรียง
ที่คุณจอมขวัญว่าเนี่ยร้อยเรียงและเรียงลำดับวันที่วันเวลา และดูตัวละครที่มีการพูดถึง แล้วไปเทียบ
เคียงกับการให้สัมภาษณ์ซึ่งผมผมพูดกับคุณจอมขวัญตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าคดีนี้

หาจากการให้สัมภาษณ์สื่อการออกโทรทัศน์
เอามาลำดับตัดต่อแล้วแปะแปะแปะแปะเข้าไปเนี่ย
ถ้ามันสอดคล้องต้องกันเมื่อไหร่เนี่ย
มันไอ้คำให้การที่คำพูดที่จะให้กับสื่อสารมวลชน

มันจะเป็นพยานหลักฐานที่ดีที่สุดเลยครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะ เนื่องจากวันนี้เวลาเราค่อนข้างกระชับ
เราได้สายทนายวร เราได้สายทนายวรยุทธ์ในช่วงหน้า

อาจารย์เอาแบบนี้คือไทยรัฐตามต่อ
และถ้ามีความคืบหน้าจากคลิปเสียงที่ว่านี้
อาจารย์เรานัดเรานัดกันรอบหน้าขอเจอหน้านะคะ
ต้องบอกฝนฟ้าจะตกด้วยโอเค
อาจารย์ขอบพระคุณวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ

ได้ทนายหนึ่งฝั่งค่ะได้ทนายวรยุทธ์ฝั่งของครูปรีชาสักครู่ค่ะ
คุยกับทนายวรยุทธ์บุญวงศัยนะคะ

ทนายวรยุทธ์ได้ฟังเสียงที่เปิดมาในรายการเราไปเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
ยังเลยผมกำลังนั่งรอขึ้นเครื่องบินที่สงขรา

จะฟังไหมจะเปิดให้ฟังตอนนี้

อ่าได้สักนาทีเสร็จเองค่ะเชิญค่ะ อืม เอ่อ
ดีมันเป็นไปแล้วนะแม่ไม่ใช่ของเล่นนะ
ทุกคดีแหละเพราะเสียเงินทั้งนั้นแหละ

ไม่งั้นก็ไม่ได้ แต่มันไม่น่าเป็นคดีไงมันเรื่องมันไม่น่าเป็นคดี อืม
คือเรื่องไม่น่าเป็นคดีได้ยังไงถ้า

ก็ใช่ไงก็ซื้อของไม่ได้

พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้

ถ้าซื้อพ่อก็ต้องเอามาแล้วไง

ตอนนี้เราก็ต้องต้องคิดว่า

วรยุทธ์คะคุ้นเสียงไหมคะ อ่ายังไงฮะ ค่ะ คุ้นเสียงไหม ไม่คุ้นเลยฮะ อืม ไม่คล้ายนะ อ่าทนายทนายว รยุทธ์ทนายวรยุทธ์อย่างนี้ค่ะเอ่อทางไทยรัฐทีวีเนี่ยได้คลิปเสียงมาอยู่คลิป ไม่คุ้นเลยฮะ เออ
หนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องราวเนี่ยแต่ว่าท่อนนี้คือท่อนที่เราตัด

แล้ว อะ อันนี้ที่ทนายวรยุทธ์ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือเป็นเพียงบางส่วนคือนาทีเศษจากสิบกว่านาทีนะคะ

ทนายวรยุทธ์เคยได้ยินคลิปเสียงนี้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
เคยได้ยินคลิปเสียงนี้มาก่อนไหมคะ

อ่า ทนายวรยุทธ์ถ้าไม่เคยได้ยินมาก่อน
เท่ากับว่าใน สี่พันห้าร้อย กว่าคลิป
ไม่ได้มีคลิปเสียงนี้ใช่หรือเปล่าคะ
อันนี้พูดไม่ได้ครับ

จะเอาไปใช้ในศาลไหม?

อ่า มันรับรองไม่ได้

มันผมเชื่อว่าในส่วนของคดีเนี่ย
ในส่วนของตัวตัวที่จะเอาไปถามเนี่ย
ตัวผู้ถูกถามเองเขาก็คงไม่รับไม่รับรองอยู่แล้วอะครับ

คือที่บอกว่าไม่เอาไปใช้เนี่ย
แปลว่าแน่ใจว่าใน สี่พันห้าร้อย กว่าไม่มีคลิปนี้ใช่ไหมคะ?
อ๋ออันนั้นผมบทตอบไม่ได้ไงฮะ
ได้ฟัง สี่พันห้าร้อย ทั้งหมดทุกคลิปหรือยังคะ

ได้ยินค่ะผ่านผ่านแล้วมีไหมคะ
มีไหมท่อนที่เนื้อเรื่องเนื้อหาคล้ายกันแบบนี้ค่ะ

ทนายวรยุทธ์ ไม่ได้ทำอะไรเลยยังโดนร้องเลยต้องไปพูดอะไรอีกอะเดี๋ยวก็ไปอีก
ครูปรีชาไหมคะ อ๋อเคยครับ ทุกท่านไหมคะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามีกี่ท่านนะครับแต่ว่าก็ได้เคยได้พบคนในครอบครัวครับ
ครูปรีชาเวลาอยู่ที่บ้านเรียกสรรพนามแทนชื่อตัวเองหรือว่าเรียกตัวเองว่าอะไรคะ
จำไม่ได้ครับ อืมแล้วคนในบ้านครูปีชา
ผมก็ไปร้องเพลงนะครับผมก็เลยจำไม่ได้ครับ
คนในบ้านครูปรีชาเรียกครูปรีชาว่าอะไรคะ เอาโอ้ยอันนี้ผมก็มัวจะกินฮะ
ตอนผมไปผมก็มัวแต่กินกับกินข้าวแล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็ร้องเพลงอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยไม่ได้ฟังว่าเขาคุยอะไรกันนะครับ อ่าครั้งที่แล้วเนี่ย
นายวรยุทธ์บอกดิฉันว่ามีตำรวจจากภาคเจ็ดจะขึ้นเป็นพยานในชั้นไต่สวนให้ด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ อ่า มีสมาชิกในครอบครัวของครูปรีชาอยู่ในแปดปากด้วยไหมคะ
ไม่มีครับ เลยสักคนใช่ไหมคะใช่ครับแล้วสมมุตินะคะ
สมมุติถ้าสารท่านรับฟ้องเนี่ยนะคะก็จะไม่มีสมาชิกในครอบครัวครูปรีชาขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ๋อ ทนายวรยุทธ์ถ้ามันมีคลิปซึ่งดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ
ถ้าฟังจากทนายวรยุทธ์ก็ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยว่าคลิปนี้จะอยู่ใน สี่พันห้าร้อย หรือเปล่า
เพราะทนายวรยุทธ์บอกไม่ได้นะ คำถามคือว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคลิปนี้มันอยู่ในศาลเนี่ย
วิธีการสู้คดีเขาทำกันยังไงคะ ใครสู้ใครอะครับ
ก็หมายถึงถ้าสมมุติถ้าสมมุติฝั่งสมมุตินะสมมุติฝั่งทนายสิทธาเขาใช้คลิปนี้
หรือเนื้อหาใกล้เคียงกันแบบนี้ในศาล
วิธีการสู้คดีของฝั่งครูปีชาต้องแสดงให้ศาลเห็นยังไงคะ

ก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกแล้วนะครับ

ไม่ว่าจะคลิปสี่พันห้าพันคลิปอะไรก็แล้วแต่ฮะมันไม่เกี่ยวประเด็นในคดีเลยครับ
ผมไม่เคยก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ผมไปเจอคุณจอมขวัญครั้งแรกผมก็บอกแล้วว่าคลิปเสียงคุณจะปล่อยมาอีกเป็นหมื่นคลิปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะไม่เกี่ยวกับประเด็นในคดีอาอืม

มันไม่ได้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในระหว่างช่วงที่เป็นวันเวลาเกิดเหตุเนี่ยฮะ

มันเป็นช่วงวันเวลาที่มันภายหลังเกิดเหตุนะครับ
ประจักษ์พยานสำคัญเนี่ยผมมีมากกว่านี้ครับไม่ต้องห่วงฮะ อันไหนที่ไม่อันไหน
อันไหนที่ไม่ได้อยู่ในวันเวลาเกิดเหตุคะ
ผมพูดถึงว่าคลิปที่เขาอ้างถึงเนี่ยนะครับ
บอกว่าคุณจะเอามาเป็นหมื่นคลิปมันก็มีประโยชน์หรอกครับ

ครับและที่สำคัญว่าช่วงเวลาที่มีการพูดคุยอะไรที่คุณทำคลิปอะไรต่างเข้ามาเนี่ยยิ่ง
เป็นปล่อยว่อนกันเนี่ยนะฮะ
มันไม่มีประโยชน์เลยครับมันไม่มีน้ำหนักครับเอาง่ายนะฮะ
นายวรยุทธ์ที่ที่ฉันถามไปเมื่อสักครู่นี้ที่ถามว่า
ถ้าเป็นทนายวรยุทธ์เนี่ยคือดิฉันหมายความว่า
ถ้าทนายวรยุทธ์อยู่ฝั่งคุณลุงจรูนเป็นทนายฝั่งคุณลุงจรูนเนี่ย

ผมก็ไปหาแม่ค้าที่ผมที่จังเขาซื้อมาก็จบเลยฮะ
อ่า

ใช้คลิปเขาก็ปฏิเสธหมดอยู่แล้วครับ

ถ้าถ้าเป็นทนายฝั่งคุณลุงจรูนก็ไม่ใช้ใช่ไหมคะ?

คุณจอมขวัญเข้าใจคำว่าประเด็นแห่งคดีไหมฮะ

เออถ้าเข้าใจจะไม่ได้ถามเรื่องคลิปผมเลยนะฮะ

ที่ฉันถามอะไร ทนายว ไปถาม นักกฎหมายทั่วไปก็ได้ฮะไม่ต้องถามผมหรอก
ผมพูดไปไม่มีใครเขาเชื่อแล้วผมไม่รอ
ต้องไปถามนักกฎหมายท่านอื่นนะฮะ

มาเจอหน้ากันหน่อยได้ไหมคะ อันนี้ออกออก

ที่คุยกันมาทั้งหมดออกอากาศค่ะ เอาเหรอฮะ

แม่ขี้เล่นเหลือเกินนะคะ

เดี๋ยวยังไงเราจะขอคิวทนายวรยุทธ์และครูปรีชาเรื่อย
แม้กระทั่งจะมาพูดแค่เรื่องหนังสือเราก็อยากให้มาที่

แต่อะไรที่มันละเมิดกับต่อเงื่อนไขข้อกำหนดเนี่ยไม่ได้เลยครับ
เพราะว่าผมก็ต้องระวังหน่อย

เพราะว่าตอนนี้ก็ดำเนินคดีอื่นอยู่นะฮะ
จะบอกคุณจอมขวัญได้อย่างเดียวว่า
เรื่องคลิปต่อให้มีหมื่นคลิปก็มีประโยชน์นะ

ยังไงเดินทางปลอดภัยและหวังว่าจะได้พบหน้ากันค่ะ
ขอบคุณมากครับ โทษทีนะผมนึก ว่าไม่ สวัสดี ค่ะ

ค่ะ สวัสดีค่ะ

คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิให้คุณผู้ชมได้ฟัง
เล่าให้ฟังอธิบายให้ฟัง